ณบริเวณลานวัฒนธรรมสนามกีฬาทุ่งแจ้งเทศบาลนครตรังได้เสร็จสิ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
ในส่วนของตัวโครงสร้าง และก็นายสิริพัฒน์พัฒกุลผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง
ร่วมกับประชาชนชาวตรังทุกหมู่เหล่าร่วมพิธีบวงสวงและยกยอดฉัดพระเมลุมาตรจำลอง
ตั้งแต่เมื่อเช้าวันที่ เก้า ตุลาคมที่ผ่านมาครับ
โดยล่าสุดเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการตกแต่งแสงสีเพื่อให้พระเมลุมาตรจำลองมีความสวยงาม
โดยเฉพาะในยามค่ำคืนซึ่งคาดว่าจะดำเนินการได้แล้วเสร็จภายในสัปดาห์นี้
หลังจากนั้นก็จะเป็นการตกแต่งดอกไม้และสถานที่โดยรอบพระเมลุมาตรจำลอง
เพื่อให้พร้อมรองรับพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
อย่างไรก็ตามนะครับได้มีประชาชนชาวตรังให้ความสนใจไปชมการตกแต่งพระเมลุมาตรจำลอง
พร้อมกับถ่ายภาพเป็นที่ระลึก โดยเฉพาะในช่วงเย็นถึงช่วงค่ำที่มีการเปิดแสงไฟแบบนี้นะครับ
จากบรรยากาศโดยรอบสนามกีฬาทุ่งแจ้งจะมีความสวยงามอย่างยิ่งครับ